สวัสดีครับ ได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับพวกเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
วันนี้เหลือกันอยู่สองคนนะ วันศุกร์แบบนี้เจอกับผมชนะและน้องจูด้งนะครับ ใช่
แต่วันนี้โอ้โหดีใจมากเลยเงินเดือนออกแล้วครับ โอ้ยดีครับ ออกปุ๊บก็เตรียม
เฮ้ยออกไปเลยเหรอออกมา ไปหาเจ้านงเจ้าหนี้กันต่อ
แต่ไม่เป็นไรเงินเดือนออกแล้วอาจจะหมด แต่ว่านี่เลยของรางวัลของเราสุดพิเศษกับนาฬิกากามิน
นาฬิกาที่ชื่อชวนคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยยังส่งกันเข้ามาได้นะวันสุดท้ายแล้วนะฮะ
ใครที่อยากได้ add ไลน์เข้ามาก่อนที่ ไลน์ แอดไทยรัฐทีวีแล้วก็ตอบคำถามว่าเมนูอาหารเจที่อยากให้พิธีกรทานเนี่ยมีอะไรบ้าง
พร้อมกับเหตุผลนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะแฮชแท็กหรือว่าสี่เหลี่ยมเบอร์โทรของคุณมาด้วยนะครับ
นี่ เอาติดตามนะแล้วส่งมานะลุ้นกันช่วงท้ายรายการวันนี้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ

เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับอยากจะให้ดูกันหน่อยเรื่องของข่าวนะฮะที่ว่ากันว่าเป็นข่าวปลอมมารูปแบบใหม่อีกแล้วคุณผู้ชมแล้วว่าแต่ว่าไอ้ข่าวปลอมที่ว่ามันเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ยังพอมีเวลานะครับแต่ต้องรีบเลยวันนี้รายการเราเนี่ยจะสั้นลงนิดนึงแต่ยังพอมีเวลาสำหรับคุณผู้ชมที่จะร่วมสนุกกับเรานะคุณจูด้ง
ส่งข้อความไลน์มาเลยนะครับ

ทุกวันนี้ข่าวจริงข่าวปลอมแล้วมันมั่วไปหมดแล้ว

เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับปรายศนีย์ซะด้วย
ติดตามกันหน่อยว่าเป็นข่าวปลอมหรือข่าวจริงกันครับ

มีอยู่คนหนึ่งที่เขาใช้งานเฟซบุ๊กเนี่ยเขาไปโพสต์ภาพเอกสาร
แล้วมีแคปชั่นในลักษณะที่บอกว่า
มิจฉาชีพมาแบบใหม่อีกแล้ว
ห้ามสแกนหรือกรอกข้อมูลใด
ฉะนั้นท่านเงินของท่านเนี่ยอาจจะถูกโอนออกไปจนหมดบัญชี

ที่เราขึ้นให้ดูไอ้เล็กในใบนั้นน่ะไอ้ใบนั้น
มันเป็นใบแนบที่เอาไว้สำหรับรับพัสดุในวันที่แบบว่า

สุดท้ายพอไม่ได้เจอกับผู้รับ
ปรายศนีย์เขาก็จะมีไอ้ใบเล็กแบบนี้เอาไว้ให้
เพื่อบอกให้ทางเจ้าหน้าที่ปรายศนีย์เขามาส่ง

ไปถ่ายภาพนี้แล้วก็ไปโพสต์เอาไว้บอกว่าเนี่ย
เรื่องนี้ครับล่าสุดทางปรายศนีย์ไทยนะฮะ

นี่นี่ใครที่อ่านข้อความนี้ดูโพสต์นี้
เข้าใจสมัยนะเราไม่ใช่มิจฉาชีพ
เพื่อเป็นช่องทางที่จะช่วยให้มีการนัดแนะกันนัดหมายกัน
เพราะฉะนั้นข่าวนี้โพสต์นี้เป็นของปลอมครับ
นี่นะครับจากเรื่องไปรษณีย์ไปดูเรื่องของพายุหน่อย
เห็นเขาบอกว่าพายุโนรูเนี่ยกำลังจะหมดแรงแล้ว
ล่าสุดเนี่ยผม ไปเดินอยู่หน้าสตูดิโอโ อ้โหมาแล้วมาแล้ว เออ อะ อ่า อ่าเป็นไงมาแล้วโน รูอะฮะ
อะไรนะ อีกทีได้ไหม ไม่ใช่โนรู อะไรมาแล้ว โนรู เออมันคืออะไร
เจ้าหนี้มารออยู่หน้า สถานีแล้ว อุ๊ยโอ้โหรู้นะว่าวันนี้เงินเดือนออก
ใจคอไม่ค่อยดีเรื่องของเรื่องครับมาแล้วตอนนี้เพราะว่าฝนใกล้จะตกแล้ว
แล้วตอนนี้ยังไงดี คือภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตอนนี้ต้องระวังถึงโนรูจะอ่อนกำลังลง
แต่ว่าคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักอยู่นะครับนี่ฮะคุณผู้ชมคือเมื่อเวลาหนึ่งทุ่มของเมื่อวานนี้คือวันที่ยี่สิบเก้า ครับ
กรมอุตุเนี่ยเขาได้แจ้งข่าวดีออกมาบอกว่าเฮ้ยพายุดีเปรสชันโนรูเนี่ยเขามีศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิใช่ไหม
แต่ตอนนี้เขาเริ่มอ่อนกำลังลงแล้วนะครับกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
แต่ว่าก็ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะฮะคุณผู้ชม เ พราะยังคงเกิดฝนตกหนักถึง หนักมากครับอืม
ในพื้นที่ไหนบ้างล่ะในพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลนะฮะ
ภาคตะวันออกบางส่วนภาคอีสานด้านตะวันตกและภาคเหนือตอนล่างบางส่วน ครับ
ตรงนี้เนี่ยก็ขอให้เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสมด้วยนะฮะคุณผู้ชม
ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้อย่างมีโรงเรียน
โรงเรียนที่อยู่ใกล้กับภูเขาอะไรอย่างเงี้ย น้ำป่าไหลหลากมา อืม
อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังนะฮะโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านนะฮะ
ส่วนภาคใต้ภาคใต้เป็นยังไงบ้างนะฮะ
ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นเหมือนกันครับเนื่องจากภาคใต้เนี่ยได้รับอิทธิพลมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันอยู่ในขณะนี้ครับ
สภาพคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเนี่ยตอนนี้มีกำลังค่อนข้างแรงนะ
โดยเฉพาะทะเลอันดามันตอนบนครับแล้วก็อ่าวไทยตอนบน
ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะฮะส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นเนี่ย
สูงกว่าสามเมตรคุณผู้ชม ครับ แล้วก็เรือเล็กเนี่ยควร งดออกจากฝั่งจนถึงวันที่หนึ่งตุลาคม นะครับ ยัง ไงดีล่ะ อืม อ๋ อ

คืออยู่กรุงเทพเนี่ยบางทีมันก็ไม่ปลอดภัยเสมอไปนะ
อย่างสาวคนนี้คุณผู้ชมครับเขากลับมาจากที่ทำงาน
เขาลงมาจาก บี ที เอส อยู่ดีๆครับ เจอขอทานเดินมาตบหน้าแบบนี้ครับ
โหแล้วตบแรงด้วยนะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมดูคลิปไปพร้อมกันคนเสื้อดำเนี่ยอะ
คือคนขอทานแล้วก็เดินมาตบหน้าเมื่อกี้ตบไปแล้วหนึ่งทีตบด้วยมือซ้ายเนี่ย
เห็นไหมฮะอ่าลูกศรสีแดงๆนะดูดูดูโบ๊ะเข้าไปให้โอ้โห
เนี่ยฮะเล่าเหตุการณ์สักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
อะเนี่ยฮะหลังจากเหตุการณ์นี้นะฮะเขาบอกว่าเกิดช่วงประมาณสองทุ่ม
ของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาเกิดที่ไหน

ทีมข่าวเนี่ยติดต่อไปยังพูดคุยกับนางสาวเอฟา
อายุ ยี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นสาวที่อยู่ในคลิปนะฮะ
ที่โดนตบเนี่ยเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
คือเขาเลิกงานไงนั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีพร้อมพงษ์

แต่อยู่ดีครับผู้ก่อเหตุเดินตามหลังมา
แล้วทำไงต่อมาตบครับตบหน้าเธออย่างแรงหนึ่งครั้ง
นี่จนรู้สึกชาเลยอะโอ้โห
เดี๋ยวเราจะได้ เห็น นะคือ ภาพเนี่ย ตอนเนี้ยช่วย ด้วยค่ะจู่ๆก็ มีคนมาตบ

แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาก็เดินตามหลังแล้วก็ถ่ายคลิป
เอาไว้เป็นหลักฐานเลยว่าผู้ชายคนนี้แหละที่ทำร้ายเธอ
ใช่ครับแล้วผู้ชายคนนี้แล้วตัวใหญ่มากนะ
ความสูงเนี่ยน่าจะร้อยเจ็ดสิบอัพแล้วมาตบแบบนี้

ตอนถ่ายเธอก็กลัวไปด้วยนะเพราะว่าผู้หญิงอะจะไปกล้าอะไรล่ะถูกปะล่ะ

ใช่ครับเนี่ยฮะเดี๋ยวไปฟังคลิปตอนที่เธอถ่ายไว้หน่อยฮะ มึงจะเอายังไง เปิดระวัง มันเป็นอันธพาลเปิดระวัง

โอ้โหเหมือนผู้เสียหายจะมากับเพื่อนด้วยนะ
คือแล้วก็ตามถ่ายว่าเฮ้ยจะเอายังไงคือมาตบทำไมเพราะอะไร
เขาก็งงถูกไหม เออแล้วก็เดินหนีไม่พูดอะไรเลยไม่ได้แบบเอ้ยเอามีอะไรกับเขาหรือเปล่าก็ไม่ได้มีอยู่ดีงั้นมาตบ ครับ
เราไปไล่เลียงดูไหมคุณจูด้งว่าตอนแรกเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ไปลองไล่เช็คจากกล้องวงจรปิดคุณดูนะครับผู้ เสียหายเดินลงมาแล้วแล้วเนี่ยผู้ก่อเหตุอยู่ๆเดินตามเลย อ่า
ไม่ได้รู้จักไม่ได้พูดคุยเรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้แบบสบตากันด้วยซ้ำอะ โดนตีเฉยเลย ฮะเนี่ย โบ๊ะ
อาจจะ เป็นเรื่องของคือเขามานั่งขอทานแล้วไม่ให้เงินหรือเปล่าอาจจะเป็นกรณีนั้นก็ได้
เรา ก็ได้แต่เดาไปอะเนาะ แล้วก็ใช่ได้แต่เดาแต่ว่าก็ไม่ควรที่จะมาทำแบบนี้นะฮะแล้ว
เขาก็เป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็ไม่รู้จักกันมาก่อนแต่ว่าพอเกิดเหตุแล้วเนี่ยทางด้านสาวคนนี้ก็ได้แจ้ง
เข้าไปแจ้งที่สอนอทองหล่อครับแล้วก็อยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยจับกุมผู้ก่อเหตุให้เร็วที่สุดนะครับ
รวมถึงลงพื้นที่กวาดล้างคนเร่ร่อนที่มานั่งขอทานด้วยนะฮะ
เพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุแล้วก็ความไม่ปลอดภัยในชีวิตของประชาชนนะครับ
เห็นแบบนี้แล้วก็อันตรายจริงนะครับคุณจูด้งครับ ใช่
มาเรื่องนี้กันบ้าง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใครมีบ้างลองยกมือแล้วมาบอกถึงประสบการณ์กันหน่อย

นี่เขาชูแบงค์พันธุ์แล้วเขาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วโชว์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเขา
เขาบอกว่านี่เลยได้เงินมาจากการไปกดเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มันจริงหรือไม่จริงไม่รู้ล่ะ ฮะเออ
แล้วก็แนะนำให้ชาวเน็ตคนอื่นที่ดูคลิปนี้ไปลองทำตามเขาดูถ้ามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือที่เรียกสั้นว่าบัตรคนจนนะครับ
แน่นอนฮะใครที่มาดูคลิปนี้เขาก็สงสัยเอ๊ะมันจริงหรือเปล่านะ มันสามารถกดเงินออกมาได้เหรอ
ต่างคนต่างก็แสดงความคิดเห็นไปต่างนานาบางคนบอกว่าไอ้ที่กดออกมาได้เนี่ยอาจจะจริงก็ได้นะ
มันเหมือนเป็นเงินที่แบบว่าเคยลงทะเบียนเอาไว้ที่รัฐเขาจะช่วยค่าน้ำค่าไฟเมื่อนานมาแล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปใช้สิทธิ์นั้นมันเป็นเงินที่สะสมต่ออยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเปล่า
แต่เจ้าของโพสต์เขาก็มาตอบชาวเน็ตที่มาพูดเรื่องของ เงินสะสมเกี่ยวกับสวัสดิการต่างๆนะ
บอกว่าตัวผมเองมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจริงแต่ก็ไม่เคยไปลงทะเบียนนู่นนี่นั่นเอาไว้
อยู่มีเงินเข้ามาในบัญชีของผมผมก็เลยงงไงแต่บางคนก็มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะ
บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่แค่คุณคนเดียวผมฉันก็เคยไปกดเงินออกมาเหมือนกัน
บางคนได้เป็นพันห้าบางคนได้หลายพันหกเจ็ดพัน
เออแปลกดีเหมือนกันผมว่าหน่วยงานภาครัฐอาจจะต้องมาตรวจสอบหน่อยนะ
ว่าไอ้เงินพวกนี้ที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมันสะสมกันได้จริงหรือเปล่า
หรือมันจะสามารถกดเงินออกมาแบบนี้ได้เป็นปกติอยู่แล้วเพราะผมเองก็เคยอ่านแต่ข่าว
ก็ไม่ได้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเราเองก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน
ก็อยากจะรู้ประสบการณ์จากคุณผู้ชมที่มีบัตรคนจนนะครับ

อะจากเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปเรื่องคลายเครียดหน่อย
ป้อนนมด้วยเหรอลูก ค่ะดูสิมันเยี่ยมเลย เหรอทำไมหนูเก่งจังเลยแล้วน้องหลับแล้วน่ะ เก่งจังเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
โอ้ น้องเขาน่ารักนะ โอ้ย น่ารักมากเลยคุณผู้ชมครับและน้องตัวแค่นี้คือปกติอะถ้าเป็นเด็กวัยเนี้ย
เขา ก็จะ อะติดเกมหรือไม่ก็ ติดเล่นติดอะไรแต่ว่าน้องคนนี้ฮะ คืออาสามาช่วยคุณแม่เนี่ยดูแลคุณน้อง หนูทำยังไงคะ อืมเออครับ
คือต้องบอกเลยว่าเด็กเด็กที่เป็นเด็กทารกแบบนี้ กว่าจะเอานอนได้เนี่ยคุณผู้ชมนะยากนะอืม
งั้นคุณเล่าประสบการณ์คุณเลย เพราะ ว่าคุณมีลูกน้อยอยู่ ใช่ไหม โอ้โ ห อยู่ทางไหนคะ
เป็น ลูกสาว อายุเท่าไหร่แล้วครับใช่ ลูกสาว ประมาณเจ็ดเดือน
กว่าจะนอนแบบนี้ได้คุณใช้เวลาอยู่กับเขานานขนาดไหน
ยากครับอย่างลูกผมเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นแม่เขาเนี่ยคือเขาจะมีหน้าอกเขา
คือเขาจะซบแล้วเขาจะนอนเลยแต่ถ้าเป็นพ่อเนี่ย กดหัวเท่าไหร่ก็ไม่นอน เออ โอ้โห

กดเลยมันต้องกดไอ้ลูกนอนดินอนดิเราใจใจร้อนไง
แล้วลูก คุณคุณเลี้ยงลูกแบบไหนครับเนี่ย
ซาดิสหน่อยจับหัว นอนนอน ไม่ได้ถึงขนาดนั้น
ไม่ถึงไม่ถึง อ่า แต่เรื่องของเรื่องอะเวลาเราอุ้ม
มันไม่เหมือนกันใช่ไหมความอุ่นของ ตัวพ่อกับตัวแม่เนี่ยใช่ ความอุ่น
ใช่ความรู้สึกของลูกน้อยมันจะ ต่างกัน เออ
แล้วยิ่งน้องเนี่ยเป็นเด็กแล้วสามารถทำให้น้องนอนได้โอ้โห เก่ง

ตกใจใครที่กำลังรอลุ้นอยู่ว่าจะเป็นผู้โชคดี
อะวันนี้ประกาศรายชื่อกันเลยดีกว่า
ใช่แล้วสำหรับนาฬิกากามินนะฮะวันนี้
สำหรับคนที่ได้นั่นก็คือ
คุณไทยทิพย์นั่นเองครับยินดีด้วยนะครับนี่
ซึ่งคุณอุทัยทิพย์ครับได้ส่งคำตอบมาว่า
เมนูที่อยากให้คุณพิธีกรทานคือผัดเต้าหู้ทรงเครื่องเจ
เพราะมีทั้งโปรตีนจากเต้าหู้และมีผักเห็ดหูหนูกรอบอร่อยค่ะ
ครับยินดีด้วยนะครับ

จะมีของรางวัลมาให้ร่วมสนุกกันอีกนะครับ
เผลอแป๊บเดียวหมดเวลาซะแล้วคุณจูด้ง

ให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวี